เอาเรื่องความวุ่นวายที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพกันหน่อย

คนเขาก็ไปทำจะไปโอนที่จะไปอะไรปกติเนี่ยนะ
แต่มีชาวบ้านเขาบอกว่าเอาของขวัญมาให้ที่ที่ดิน
แล้วพอเปิดกล่องของขวัญมาโอ้โหแตกฮือเลยค่ะ

และอะไรในของขวัญนั้นก็แตกฮือเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะอะไรที่ว่านี้มันคือตัวเงินตัวทองคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคือโอ้โหดูนะคะ
นี่ก็ถ่ายมีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

เขาก็เป็นการเผยแพร่ไลฟ์เลย
ไลฟ์เหตุการณ์ความยาวจริงที่ไลฟ์เนี่ยประมาณ สิบสี่ นาทีนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีข้อความต่างมากมายเลย

กรมที่ดินสะเทือนนี่หรือความยุติธรรมที่ประชาชนได้รับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองอย่าเอาหูไปนาเอาตาไปไล่อีกต่อไปเลย

ให้ความช่วยเหลือให้ความเท่าเทียม
นโยบายหาเสียงของแต่ละพักล้วนดูดีมีความหมาย
แต่มันเป็นแค่นโยบายจับต้องได้ไหม
ทำไมต้องปล่อยให้ประชาชนดิ้นรนต่อสู้กับความอายุติธรรม
ที่เจ้าหน้าที่รัฐร่วมกับในทุนขุนศึกทำแบบนี้กับประชาชน

วาธกรรมที่พูดก่อนได้เป็นกับหลังได้เป็นมันต่างกันเหลือเกิน

เจ้าหน้าที่ผู้น้อยต้องถูกกดดันถูกข่มเหงให้ทำผิด
โดยผู้ใหญ่เป็นถึงเจ้ากระทรวงสั่งให้โกงเอาที่ของประชาชน
นี่แหละคีย์เวิร์ดอยู่ตรงนี้คือเรื่องของการโกงเอาที่ของประชาชน
ซึ่งเขาไม่กลัวเลยต่อการกระทำผิดแบบนี้

ประชาชนสังคมต้องตื่นมาต้องตื่นตัวมาสู้ด้วยตัวเอง
หวังพึ่งใครที่เกี่ยวข้องคงยากลำบาก
คือประชาชนท่านที่มาร้องเรียนนะโอ้โหมาด้วยแบบอารมณ์ สุดๆเลยนะฮะ เออเดือดเต็มที่บอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโกงประชาชน อารมณ์อะ เดือดเต็มที่อะค่ะนี่เหตุการณ์นี้คุณสืบสกุลเกิดเมื่อวานนะ ตอนเกือบเกือบเที่ยงอะค่ะ ครับ
ก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้าไปที่ที่ดินที่ที่ดินสาขาพระขนง

หลักใหญ่ใจความคือเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอโดนโกงที่ดินจากเจ็ดไร่

แล้วเธอก็เอาตัวเงินตัวทองที่เตรียมใส่รังมาเนี่ยปล่อยกลางสำนักงานเลย
ทุกคนแตกคืออยากให้ได้ดูคลิปกันหน่อยคุณผู้ชม

เดี๋ยวขอดูคลิปความวุ่นวายตอนนั้นหน่อยค่ะ
เสียภาษีทุกปีกี่ปีที่โก
เนี่ยฮะ มันโกงพี่

ทำไมไม่รับรองแต่พวกเนี่ยกินภาษีประชาชน อธิบดีสั่งให้ลูกน้องโกง ว่า
พี่มาจะเอาของมาฝาก
เปิด มา กูของมาฝากเนี่ย เอาเอา
คือประชาชนที่มาร้องเรียนสามีภรรยาคู่นี้
ค่ะแต่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศความวุ่นวายที่ที่ดินไหม คือเจ้าหน้าที่เองต่อให้เป็นผู้ชายก็ไปต่อไม่ ใช่ครับ
เป็นเหมือนกันคือเว อค่ะตกใจด้วยแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนที่มาใช้บริการผู้หญิงก็กรีดร้องนะคะตกอกตกใจ เนี่ยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังคนโพสต์นี้ ใช่ครับครับ
คนที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
คนที่เขาไลฟ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นญาติของสองสามีภรรยาในคลิปนี่แหละค่ะ
ซึ่งสองสามีภรรยาเนี่ยเขาไปร้องเรียนแล้วก็มีการบอกด้วยนะ
บอกว่าเตรียมตัวเงินตัวทองเอาไว้สี่ตัวใส่รัง
เพื่อจะปล่อยที่สำนักงานที่ดินจริง
นักข่าวเราก็ถามไง ตัวเงินตัวทองเอาจริงๆต่อให้ตัวมันไม่ได้ใหญ่มาก ครับ
แต่ว่ามันก็มันก็ตกใจอะค่ะแล้วก็ถามว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ได้ความมาว่าสาเหตุเกิดจากได้รับความเดือดร้อน
จากการรังวัดที่ดินของเจ้าหน้าที่
โดยที่ดินของครอบครัวมีอยู่ประมาณเจ็ดไร่
แต่ว่าถูกในทุนขนาดใหญ่มาฮุบไป
ล่าสุดมันวัดอีกทีนึงคือเหลือแค่สองไร่
ที่ผ่านมาก็ไปร้องทั้งศูนย์ดำรงธรรมร้องนายกมาแล้ว
แต่ว่าเรื่องเงียบทีนี้ก็เลยทนไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไง
คนโพสต์ยังบอกด้วยนะคะบอกว่าเรื่องนี้
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินคือคาดการณ์นะ
ว่าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินอาจจะมีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วย

แต่ทั้งหมดก็เชื่อว่าเกิดจากคำสั่งของเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่
เจ้าพนักงานเองก็ต้องยอมทำตามคำสั่ง
แล้วก็ยืนยันค่ะว่ายังไงก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
กว่าจะมีคนมารับผิดชอบเรื่องนี้
คือคราวนี้เอาตัวเงินตัวทองมาปล่อยตรงนี้
ก็เหมือนเป็นการด่าเหมือนกันนะตัวเฮียมาปล่อยเนี่ยนะ
ตอนนี้เรื่องก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะเอาหลักฐานทั้งหมดมาชี้แจงสื่ออีกรอบนึง
แล้วก็สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ทีมข่าวของเราติดต่อทางฝั่งคนโพสต์ได้แล้ว
เดี๋ยวประสานต่อเดี๋ยวดูต่อว่าทางฝากฝั่งเจ้าหน้าที่
จะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงนะคะ ใช่ครับ